ครั้งแรกการสั่งขึ้น หนึ่งพัน สองพัน นางยังส่งอยู่นะคะ แต่หลังจากนั้นคือมีการโทรศัพท์คุยนอกรอบว่า
ชวนการลงทุน พอยอดเงินโอนเข้าหลักหมื่น นาเดียเริ่มไม่ส่งของ เริ่มติดต่อไม่ได้
เริ่มบล็อกทีละอย่างจากไลน์เบอร์โทรเฟซบุ๊ก พอโทรกลับไปอีกทีนึง

คุยที่ศาลดีที่สุดผมไม่อยากคุยส่วนตัวนะครับ
เวลาเดียทำธุรกิจเดียขายของออนไลน์หรืออะไร
เดี๋ยวเกิดปัญหาอยู่แล้วพี่เดี๋ยวต้องพูดเลย
บางทีเดียส่งของช้าส่งของไม่ทัน
บางทีเดียออเดอร์กับจีนจีนมาของมาไม่ทัน
เดี๋ยวก็โดนโพสต์โดนด่าโดนว่าอยู่แล้ว
แต่ถามว่าเดียหนีเดียหายไปไหมเดียไม่ได้หนีเดียไม่ได้หาย
บางอย่างที่เดียชดใช้ได้เดียก็ชดใช้
ถ้าเขาติดต่อเดียมาหรือว่ามีปัญหาอะไรเดียก็เคลียร์ทุกคน

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้เป็นคดีที่คุณผู้ชมอาจจะได้ยิน
ผ่านหูผ่านตาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
จำนวนผู้เสียหายที่คาดว่าถ้ารวมกันทั้งหมดจริง
โดยที่ไม่นับตัวเลขความเสียหายของแต่ละคนว่ามากหรือน้อย
เป็นหลักพันหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนหรือหลักล้านนะคะก็
ก็อาจจะมีหลายสิบอาจจะถึงร้อยก็ได้นะคะ
แต่ว่าที่เป็นคดีความกันอยู่เนี่ยมันเป็นในหลายลักษณะนะคะ
ว่าตกลงเข้ารักษณะแชร์หรือเปล่า

ลงกันเอาเงินไปรวมกันลงทุนแล้วจะเป็นแชร์ลูกโซ่หมดก็ไม่ใช่นะคะ
หรือเป็นแค่การช่อโกงนะคะ
หลอกให้โอนเงินมาแล้วสินค้าไม่ได้
หรือว่าสินค้าช้ากว่าที่ตกลงกันเอาไว้นะคะ

ทีนี้พอมันพอมันมีข่าวนี้ขึ้นมามันก็ถูกโยงไปที่แชร์อื่นที่มีชื่อเสียงกว่านี้นะคะ
ว่าที่ระดมเงินมาไปเป็นชั้นไหน

ไปเป็นลูกทีมไปเป็นแม่ทีมอะไร
เครือข่ายของแชร์ลูกโซ่ที่ใหญ่กว่านี้ที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ
วันนี้ในรายการเราเนี่ยจะคุยกันทั้งหมดห้าท่านที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
มีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้าน
แล้วก็ทนายที่รวบรวมผู้เสียหายอยู่นะ
ตอนนี้ดูแลอยู่เนี่ยร่วมเกือบจะสิบนะคะ
ก็คือทนายปียนัทสุขยัง
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

อันนี้ทนายเจทนายปียนัทนะคะ

คุณฉัดคุณเล็กคุณชัยคุณก๊อฟและคุณชิน

คุณเล็กโดนไปสามหมื่นคุณชัยโดนไปห้าแสนคุณก๊อฟโดนไปสองล้าน
และคุณชินโดนไปสองแสนสี่สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีครับ
ไม่เคยแนะนำนามสกุลใครเป็นตัวเลขหลักแสนหลักล้านเหมือนกันนะเออแต่นี่คือความเสียหายเป็นตัวเลขกลมๆ
ที่เราพอนึกออกนะคะว่าทุกคนโดนไปแบบนี้ถามทนายเจค่ะทนายปียนัท
คือถ้าสมมุติมาแจ้งเครือข่ายนี้คือเข้าของทนายเจหมดใช่ไหมครับ ใช่ครับ

เดี๋ยวจะช่วยดูประเด็นข้อกฎหมายให้
ที่ช่วยดูเพราะว่าทนายรณรงค์โดนแจ้งความกลับหรือเปล่าคะ

ซึ่งในส่วนที่ดำเนินการแจ้งความอันนั้น
ก็เป็นสิทธิ์ทางกฎหมายของทางเขาที่จะกล่าวหามานะครับ
ซึ่งทางเราก็ยินดีที่จะสู้คดีไปตามขั้นตอนกระบวนการกฎหมายนะครับ
คือของอันนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเอาคู่นั้นก่อนนะคะ
คู่ของทางคุณนาเดียที่ถูกกล่าวหาเนี่ย

ใช่ไหมคะคือช่อกงทนายรณรงค์ทำ

ไหมคะทีนี้พอออกสื่อก็โดนเขาแจ้งความกลับ
ก็คือหมินแล้วก็กฎหมายคอมพิวเตอร์
เป็นเรื่องหมินประมาทเพราะ ว่าพรบคอมพิวเตอร์มันแก้กฎหมายแล้วอย่างเดียว
ไม่นำมาใช้กับเรื่องหมิ่นประมาทละ อ๋อ
เพราะฉะนั้นทนายรณรงค์และคนที่แจ้งความกับคุณนาเดียเนี่ย
ก็คือโดนคู่กันโดนแจ้งความกลับ
ใช่ไหมคะซึ่งอันนั้นเนี่ยอยู่ในกลุ่มท่านไหนที่คุณดูแลด้วยไหม หรือว่าแยกไปเลย อ่าอยู่ในกลุ่มทีนี้แต่ละท่านเนี่ยนะคะคือให้ทนายปิยณัฐสรุปความให้ก่อนกันแล้วกันนะคะแต่ละท่านนี่โดนเหมือนกันไหมคะ ก็อยู่ในอยู่ในกลุ่มครับ
ก็พฤติกรรมเนี่ยจะแตกต่างกันก็จะมีใหญ่ๆอยู่เป็นสามส่วนเลยนะครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการซื้อขายสั่งสินค้าแล้วไม่ได้สินค้า
โอนตังค์แล้วไม่ได้ของ อ่า โอนเงินแล้วไม่ได้ของ
ส่วนที่สองก็คือเป็นลักษณะร่วมทุน
โดยมีการบอกว่าจะแบ่งปันผลกำไรให้ไปลงทุนกับเขา
แล้วเขาจะนำเสื้อผ้าไปขายเองแล้วก็แบ่งผลกำไรให้

ส่วนที่สามเนี่ยอาศัยความสัมพันธ์ที่สนิท
ที่สนิทกันเข้ามาตีซี้เข้ามาหลอกว่าจะนำเงินไปลงทุน

โทษอันที่สามเนี่ยที่เข้ารักษณะกล่าวหากันไหมว่า

เป็นประเด็นทางข้อกฎหมายกันที่จะโต้แย้ง

มองว่าเป็นเรื่องของการช่อโกง
มันมีคดีเยอะไหมที่แบบช่อโกง
กับให้ให้เพราะรักให้เพราะชอบให้เพราะเสน่หาที่แบบสู้กันในศาล

เพราะว่าทีนี้มันต้องดูในส่วนของเจตนาเป็นหลักแล้ว
ในการกระบวนการขึ้นสู่กระบวนการศาลเนี่ย

ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาช่อกงตั้งแต่แรก
อันนี้เป็นเป็นคำกล่าวอ้างของทางทางจำเลยเขาอะนะ
แต่ว่าทางผู้เสียหายเขาบอกว่า
ด้วยพฤติกรรมที่มันเข้ามาถี่ๆกันเนี่ย
เสร็จจากผู้ชายคนนี้ไปอีกผู้ชายอีกคนนึง
ระยะเวลาที่มันไม่ถึงสิบวันเนี่ย
มาเพื่อเอาตังค์เอาตังค์ไปก่อนเนี่ยที่จะคบกันอีกนะ

ก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีการนำไปลงทุนหรืออะไรยังไงจริง
คือเวลาเราได้ยินคำว่าให้โดยเสน่หา

คือก็รักใครชอบพอกัน

ส่วนใหญ่แล้วที่ใช้ข้อโต้แย้งแบบนี้เวลาจบ

ก็มีทั้งที่สารพิพากษาลงโทษจำคุกก็มี

ใช่มีไม่ใช่ไม่มีเลย
คือมันดูจากพฤติกรรมแล้วมันจะบอกเจตนาได้ใช่ไหม
ใช่ถ้ามันคนเดียวนี่มันยังก้ำกึ่งไง
อันนี้มันโดนถี่กันโดนกันหลายคน

ทีนี้ค่ะในส่วนของผู้เสียหาย
ดิฉันจะถามเท่าที่อยากทราบนะคะ

แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่เลยเอา

อันนี้หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมผู้เสียหาย
โทษถ้าสมมุติเปรียบเทียบอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ

แต่เป็นแม่ทัพในการรวมตัวป่ะคะเนี่ยคุณเล็ก
ไม่ได้เป็นแม่ทัพค่ะแต่คือน้องๆทุกคนน่ะ

ไม่มีใครอยากทำให้ตัวเองเสียเวลา

คือทุกคนค่อนข้างจะท้อกับสื่อที่ออกมาอีกมุมหนึ่ง

คือสิ่งที่ตัวเองทำนะตอนนี้คือโดนกระทำ
ทั้งที่เป็นเหยื่อแท้แต่กลับเป็นเหยื่อสังคมนะตอนนี้
ส่วนใหญ่ที่เราโดนเราจะโดนกล่าวหากลับว่าอะไรคะ

เอาเอางี้นะคะเรียนไล่เรียงทีละท่านก่อนนะคะ

คุณเล็กโดนสามหมื่นเข้ารักษณะไหนที่ทนายเจบอกว่ามีสามกลุ่มคะ
ของเล็กคือไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สดสั่งของ สั่งของแล้วไม่ได้ของค่ะ อ่า
คือเราเป็นลูกค้า เขาขาย เราโอนเงินไปของไม่ได้ ไม่ได้หรือได้ช้าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มจากได้ช้าก่อนค่ะ ได้ช้าเสร็จได้ของขาด อ่า
พอได้ของขาดเสร็จมีการโทรกลับมาร้องห่มร้องไห้เหมือนตีสนิท
ขอโทษขอโพยชีวิตลันทศมีปัญหา
จนเราลืมไปของที่ขาดไปแล้วสั่งใหม่อีก
เอาน่ะเราน่ะนี่กี่รอบคะเนี่ยถึงถึงรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายแล้ว
คือค้าขายกันกี่รอบคะ หลายรอบค่ะ
ของที่ได้มาครั้งล่าสุดไม่ใช่ของที่สั่ง
ค่ะ คุณคุณนาเดียเนี่ยที่เขาถูกกล่าวหาอยู่ตอนนี้เนี่ยนะเขาขายอะไรบ้างคะ

อย่างเดียวเลยใช่ไหม ไม่มีสินค้าอย่างอื่น อย่างเดียว

มันมีลักษณะแบบเขาเอาไปลงอย่างแบบเหมือนชวนนอกรอบ
หรือมีกลุ่มเปิดมาเฉพาะนอกเหนือจากซื้อขายเสื้อผ้าอีกไหมคะพฤติกรรม
คือวันนั้นที่ซื้อของกับนาเดียเล็กไม่ทราบ
ว่ามีหลายกลุ่มเพราะว่าเล็กทำงาน
ไม่สามารถที่จะต้องมานั่งดูว่าคนคนนี้ทำอะไรบ้าง
ณตรงนั้นเล็กคิดว่านาเดียคือแม่ค้าออนไลน์ห้องนี้เท่านั้น
เด็กคนนี้ขายของเก่งชีวิตสู้ดี
กับสิ่งที่เขาสื่อให้เราคิดเป็นแบบนั้น
คุณเล็กซื้อกับเขากี่รอบกว่าที่กว่าที่จะเกิดความเสียหายนี้ขึ้นคะ

หลายเดือนด้วยเหรอ แล้วเริ่มเริ่มเอกใจตอนตอนเกิดอะไรขึ้นคะ ค่ะ
สั่งของหนึ่งเดือนเต็มของไม่ได้ค่ะ
โดยติดต่อไหมคะ ติดต่อค่ะแต่เปลี่ยนแอดมิน
เปลี่ยนแอดมินมาเรื่อยๆว่าอ่าพอเล็กทักไปใช่ไหมคะ
ทักไปในอินบล็อกค่ะว่าสรุปได้ของหรือยังคะส่งมาหรือยัง
ส่งแล้วค่ะพี่งั้นพี่ขอเลขหน่อยค่ะ
หายไปอีกสามวันค่ะทักเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ
ส่งกลับมาว่าขอโทษทีนะคะคือพี่กำลังพูดเรื่องอะไร
เล็กถามว่าก็สิ่งที่เล็กพูดไปแล้ว
คือเปลี่ยนแอดมินแล้วค่ะพี่คนนั้นโดนไล่ออกไปแล้ว

ทุกอย่างเล็กต้องเริ่มใหม่หมดตั้งแต่ไซส์เสื้อเสื้อสีอะไรอะไรยังไง
จนทำเหมือนกับเราเบื่อในการที่ต้องตอบคำถาม
เพราะฉะนั้นของคุณเล็กเนี่ยนะคะแม้ว่าจะจำนวนน้อย
แต่ว่าคือได้สังเกตพฤติกรรมว่ามีหลายรูปแบบมาก่อนหน้านี้แล้ว

คุณคุณฉัดห้าแสนเก้านี่คุณฉัดโดนลักษณะไหนคะ?
ลงทุนค่ะแต่ว่ารู้จักกันเพราะว่า
เราเป็นลูกค้าซื้อของเหมือนพี่เขา
เราซื้อของเขาบ่อยซื้อของเขาเยอะได้บ้าง
บางตัวไม่ได้เพราะว่า pre-order จากจีนอย่างที่เขาบอก
แล้วก็จะเป็นนัดไปกินข้าวค่ะ
จะมีบุคคลที่สามที่สี่ไปด้วยเราไม่ได้ไปกันสองคน
ก็จะไปรู้จักกันเพราะว่ากินข้าวหลังจากนั้นกินข้าวเสร็จเขาก็จะมีแบบว่า
หลังจากนั้นก็จะชวนนอกรอบกันแล้วเริ่มมีกันไปสองคนบ้าง
แล้วก็จะเริ่มมีการชวนว่าเนี่ยจะเปิดแบรนด์ใหม่นะ
ว่าจะเปิดแบรนด์ใหม่ทำแบรนด์สนใจไหม
เพราะว่าคนก่อนหน้านี้ที่เขาจะร่วมลงทุนด้วยเนี่ย
เขาไม่เอาแล้วเพราะว่าคนนั้นมีปัญหา
เขาก็เลยคิดว่าจะชวนเราให้โอกาสเราดีกว่าอะไรอย่างนี้
เห็นเราเป็นเด็กเราอยากเลี้ยงครอบครัวน่ะก็เลยชวนเรา
เราก็เลยคิดว่าเออถ้าลงทุนเราก็เห็นเขา
แล้วเขาก็ขายของ เขาก็ทำด้านนี้ ค่ะ
เราเลยคิดว่าเออลงทุนเพราะว่าของที่เราเห็นมันก็ยังมีอยู่จริง

แต่เราบอกเรายังมีไม่ครบมีไม่พอ

ก็เหมือนให้เรามีเท่าไหร่จ่ายไปก่อนแล้วเขาก็ยืม
หลังจากนั้นไม่เกินเดือนเขาก็ให้เราจ่ายให้หมด

แต่ยอดที่มันขึ้นไปถึงห้าแสนเก้าอย่างเงี้ย
มันคือหลังจากนั้นสักพักก็จะเป็นแบบเซ้งร้านที่แพตตินัม
ต้องเซ้งนะไม่มีหน้าร้านจะปล่อยของออกช้าไม่ได้
เซ้งร้านร้านที่แพลตินัมเนี่ยล้านสองล้านสาม
จะเช่าอะมันไม่คุ้มหรอกเซ้งดีกว่าคุ้มกว่าเยอะเออ
แล้วฉัดมีช่วยแม่เท่าไหร่ล่ะ
เราก็บอกว่าเราหาไม่ได้หรอก
ก็ไปกู้เขามา อ่า พอไปกู้เขามาอย่างเงี้ย อืม
เขาก็บอกว่าช่วยเขาสักสองแสนแปดละกันเขาขาดอยู่
เราก็โอนเข้าไปแต่ว่ามันมันดีกว่าคนอื่น
ตรงที่บางทีเราโอนเข้าคือบัญชีเขาล้วน
ยังไม่มีบัญชีคนอื่นสอดแทรกเข้ามา อืม

ใช่ชื่อเดียวตลอดก็คือโอนมาอีกสองแสน
คือสลิปเรามันจะใหญ่ๆทั้งนั้นมันก็ มีแค่ไม่กี่สลิป ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็เริ่มลังเลเพราะว่าเราเริ่มถามเขาแล้วว่า

ครอบครัวเราอะเขาก็ถามหาเนาะเพราะเขารู้ว่าเราลงทุน
มีเข้าท่าเรือตรงไหนมี ใบเข้าท่าเรือไหมพ่อมา อืม
พ่อเราทำงานอยู่ที่นู่นเขาก็ต้องรู้ว่ายกของลงของ

พ่อเขาเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตสามารถเอาออกได้เลย
เราก็เลยบอกว่ามันมันก็คงไม่ใช่แต่ว่า
จะขอกี่ทีก็จะบอกว่ามีปัญหา

ก็คือจะเบี่ยงประเด็นเราไปเรื่อยจนเราเกรงใจ
จนเราแบบว่ารู้สึกว่าไม่ถามก็ได้อะไรอย่างนี้
คือคนตามทวงเงินตัวเองเกรงใจใช่ไหม
เราเรารู้สึกว่าเราจะพูดยังไงดีวะถึงจะได้ในสิ่งที่เราต้องการจน
จนสรุปสุดท้ายเนี่ยเราจนมาเราคิดว่า
ที่เราเราออกมาแล้วเราไปแจ้งความอย่างเงี้ย
ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเขาโกง
ก็คือ ประมาณปลายปีที่แล้วเขามีแบบว่า
บอกเราว่าเราอะทำเหมือนแบบมีความเสียหายจากจีนนะ
ไซส์ผิดต้องเสียหายอีกประมาณสี่แสนมีใจจะช่วยเขาเท่าไหร่
จะต้องต้องจ่ายเพราะเราเป็นหุ้นส่วนกัน เราก็ บอกว่ามันไม่มีนะอืม อืม
ถ้าเรามีเราต้องขายทองทั้งหมดเลยนะที่เรามีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พอคุยปรึกษากับครอบครัวปรึกษากับแม่อย่างเงี้ย
เขาบอกไม่ใช่แล้วถ้าเกิดคิดว่ามีความเสียหายจริง
จริงๆเสื้อผ้าถ้าเสียหายเนี่ยเอามายังไงก็ขายได้ค่ะ
ต่อให้ไซส์มันผิด เพราะว่าทุกแบรนด์อะไซส์ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อืม
ถ้าเอามายังไงก็ขายได้แต่ไม่เคยเอามาไม่เคยมีใบอะไรเอกสารอะไรมา
เราก็เลยตัดสินใจว่าสี่แสนนี้ไม่ได้แล้วเราต้องไปแจ้งความก่อน
คุณฉัดห้าแสนเก้าเนี่ยนะคะคือไม่ได้โดนล็อตเดียวไม่ได้โดนในคราวเดียว
คือไปไปเรื่อยใช่ไหมคะ ใช่

ค้าขายกันมากี่สักกี่เดือนคะถึงรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว
จากเดือนเจ็ดมาถึงประมาณห้าเดือนที่ที่เรารอเอกสารหรือว่าเราอยากเห็นเอกสาร
จนสิ้นปีเนี่ยเราตัดสินใจว่ามันไม่ใช่แล้วเราก็เลยเริ่มออกมาแยกตัวออกมา
แล้วยังติดต่อเขาได้ไหมคะคุณนาเดียเนี่ย
เราไม่เคยติดต่อมีแต่ตำรวจหรืออะไรอย่างนี้อายการอย่างนี้จะติดต่อผ่านเขาเอง
คือที่มันกลายเป็นคดีเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเริ่มติดต่อคุยกันไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเขา เราจะไม่พิมพ์กันโดยตรงแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าเขามีการคุยแบบไหน
ถ้าเขาคุยมาอย่างเงี้ยทุกอย่างที่คุยในแชทไลน์อะไรอย่างเงี้ย
มันสามารถเป็นเป็นเอกสารหรือข้อมูลที่จะทำอะไรก็ได้หมดเลย
เราเลยเลือกที่จะไม่คุยถ้าจะคุยก็คุยกับตำรวจหรือคุยที่อายการหรือคุยที่ศาลอะไรก็ได้
คุณผู้ชมคะเราเลือกคุยกับสุภาพสตรีทั้งสองท่านก่อน
เพราะว่าอันนี้น่าจะแบบตรงไปตรงมาไม่น่าจะมีอะไร
คือก็ไปพิสูจน์กันว่าเขาแค่โอนเขาแค่ให้ของช้าให้ของไม่ครบให้ของผิดตามที่ตกลงอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ทีนี้ผู้ชายสามท่านด้านหลังดิฉันอนุมานเอาเองนะ
คือพอเป็นเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยคือมันอาจจะถูกพูดได้ว่าเข้ารักษณะ
ก็ยินดีก็เต็มใจให้ก็อยู่ด้วยกันคบกันลงทุนด้วยกัน
เรียนอนุมานเอาเองนะคะแต่แต่ละท่านจะโดนเหมือนกันหรือเปล่า

แล้วก็จะแบ่งกำไรให้แล้วมันก็ไม่เป็นไปตามนั้น
แล้วก็เรื่องของการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว

คือคิดตัวเองเนื่องจากเป็นสุภาพบุรุษก็เลยคิดว่าอันนี้อาจจะเข้าข้อต่อสู้ได้
ถ้าเป็นคุณนาเดียนะซึ่งก็อาจจะเป็นข้อเท็จจริงก็ด้วยซ้ำไปหรือเปล่าดิฉันไม่ทราบ
ถ้าเรียงลำดับเวลาท่านท่านไหนที่ได้ได้ติดต่อคุณนาเดียก่อนคะ
ถ้าเรียงลำดับอ่า คุณ คุณคุณชินอ่าคุณชินเล่าได้เลยค่ะยังไงเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ตอนที่เขารู้จักกับผมเขาไม่ได้ชื่อนาเดียครับเขาใช้ชื่อว่าไอซ์

ของผมเป็นในรูปแบบของการร่วมลงทุน
คือตอนแรกผมเป็นลูกค้าเขาปกติครับเขาเปิดร้านโทรศัพท์มือถือ
ผมก็ใช้บริการเขาเอาโทรศัพท์ไปซ่อม
ทีนี้เขานัดแล้วนัดอีกก็ไม่มีการได้คืน
ก็เลยมีการคุยกันเพิ่มขึ้นคุยกันมากขึ้น
เดี๋ยวนะคือ คุณชินเอามือถือของคุณไปซ่อมที่ร้านของ
ณตอนนั้นชื่อว่าคุณไอซ์ เปิดร้านมือถืออยู่ ใช่ครับ

ไหมคะ ต้องมีสิแล้วไปตามไม่เจอเหรอคะเขามีหน้า
ไปตามเจอครับแต่ว่าเขาก็อ้างหาเหตุผลอื่นมาอ้างว่าไม่
ศูนย์ไม่ส่งอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

คุยคุยกันไปคุยมาเริ่มสนิทสนมกันก็เลยชวนลงทุน
เงินก้อนแรกก็เขาบอกว่าคนละแสนไหมน้องผม
เขาเห็นเราอะ ขยัน เชื่อใจเชื่อใจได้ เขาอ้างว่าเขาเป็นโรคมะเร็งด้วยครับ อ่า
ก็เลยให้ให้คนที่เชื่อใจได้ไปดูแลร้านแทนเขา
ชวนให้เราไปทำงานกับเขาอะเหรอคะ ไปเหมือนกับลงทุนร้านด้วยกันแล้วก็ไปเฝ้าร้านอย่างนี้เหรอหรือ ใช่ครับ
ใช่ครับตอนแรกเขาไม่ให้ผมเข้าร้านเขาบอกว่าไม่รู้ทำไมผมก็ไม่ได้รับคำตอบ
คุยกันอยู่นานไหมคะถึงจะชวนลงทุนเนี่ยค่ะ

คุยกันหนึ่งเดือนนี่ตกลงโทรศัพท์ได้ไหม

เอา ป๊าดแล้ว เขาไปคุยกับคุณยังไงเขาชวนลงทุนได้โทรศัพท์ก็ยังไม่ได้คะ และ และร่วมลงทุน ผมก็
ใช่ครับ ตอนนั้นผมผมคือลืมเรื่องโทรศัพท์ไปเลยผมผมหลงหลงไหลในเงินที่เขาแบบโชว์มา
นึกว่าจะบอกว่าหลงไหลใน ไม่ใช่ใช่ไหม

โทษนะคะอันนี้ขออนุญาตนะคะมันอาจจะเกี่ยวกันในคดีคือได้คบหากันไหมคะ

ไม่ได้คบหาคือคุยกันถูกคอชวนลงทุน

แล้วคือเราก็ฝันนะเนาะได้ตังค์เนอะ

มองในเรื่องของธุรกิจการเงินมากกว่า อ่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยได้จ่ายเงินไปแบบคือรอบเดียวเลยสองแสนกว่านี้หรือว่ายังไงคะ
ก็มีแบ่งย่อยครับหลายยอด อ่า

เรื่องลงทุนบ้างแล้วก็เรื่องหลอกหลอกว่าเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์มาลงที่ร้าน

ตกลงเราได้ไปเป็นคนที่อยู่ในร้านเขาด้วยไหมคะ หลัง
เป็นครับให้ให้ให้ผมไปดูแลร้าน เวลาเขาอยู่ร้านเขาอยู่กี่คนคะ เขาไม่ค่อยได้
อยู่ร้านครับเขาไปไหนมาไหนเขาไม่รู้ ผมอยู่คนเดียวแล้วก็มีลูกน้องเขาคน
หนึ่ง ผู้หญิงครับ แล้วลูกน้องผู้หญิงผู้ชาย แล้วได้คุยไหมว่าน้องคนนี้ก็โดนหลอก
มาเปล่าหรือว่ารู้จักกันอยู่แล้วหรือยังไง ไม่ไม่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับผมก็
ไม่รู้ว่าเขาโดนหลอกมาหรือเปล่า แต่แต่ความจริงผมได้รู้ความความจริงจากลูกน้อง อ่า
คนนี้ ค่ะว่า เงินยอดเงินต่างๆที่โอนมาเนี่ยที่ที่ยอดเงินแรกร่วมลงทุนเขาไม่ได้ไป
สั่งโทรศัพท์จากศูนย์จริงๆเขาโอนโอนเงินมาในบัญชีของลูกน้องคนนี้ บอกว่าเป็นเงิน อ่า
ของลูกค้า ครับผม แล้วผมก็ไม่เจอไม่เคยเจอตัวเครื่องโทรศัพท์จริงๆเลยในหน้า
ล้าน จนถึงตั้งแต่ตอนนั้นห้าเก้าเลยใช่ไหมคะ ห้าเก้าจนถึงตอนนี้เราจะจบหกสองแล้วคุณได้ ใช่ครับ
โทรศัพท์เครื่องนั้นคุณ จริงหรือเปล่า อ่า ไม่ได้ครับผม จริงครับ ผมยังผมยังเห็นโทรศัพท์ของผมอยู่
ใน หน้ากระจกอะเขาก็เขาก็ตอบว่าไม่ใช่ของผม ซึ่งที่ผมจำได้แม่นยำเลยเครื่องนี้
ของผม คุณชิน เขานุ่มนวลมากเลยนะคะคุณเล็กคือเป็นน้องที่นุ่มนวลมากคือเห็นกระตาว่าอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ใช่
ครับเห็นกับตาเครื่องนั้น เดี๋ยวนะหนึ่งเดือนคุยกันชวนร่วมลงทุนใช่ไหมคะ แล้วสรุปคุณเนี่ยได้ได้เข้าไปเหมือนกับ ครับ
ร่วมลงทุนทำธุรกิจกับเขาทั้งหมดเนี่ยอยู่กี่เดือนคะ สี่ถึงห้าเดือนครับ ประมาณนั้น สี่ห้าเดือนนะ แล้วออกมายัง ไงคะ ไม่ ไม่เคยได้
ยอดเงินกลับคืนมาเข้ากระเป๋าตัวเองสักบาท รวมถึงโทรศัพท์
จนถึงวันนี้ก็ยัง ไม่ได้ ทนเก่ง เอ อ ใช่ครับเหมือนเห่ มือนเขาพยายามที่จะ
ดึงความสัมพันธ์ให้สนิทสนมมากขึ้นเป็นในในเล่ของ กับกำลังจะถามว่าโทษนะคะคือแบบคือคล้ายๆว่าจะชอบพอกันหรือเปล่า
เขาเหมือนว่าจะพยายามชอบพอเราหรือเปล่า อ่า เขาพยายาม
ทีนี้สุดท้ายแล้วออกมาจากตรงนั้นได้ยังไงคะ
เขาห่างครับเขาเริ่มไม่คุยกับผม
ผมก็เลยไปสืบสอสืบหาดูว่า ยอดเงินต่างเนี่ยมันเป็นมายังไง
ก็ได้รู้ความจริงจากลูกน้องเขา
ของของคุณชินเนี่ยโดนตั้งแต่ห้าเก้าใช่ไหม ใช่

คุณนาเดียคดีนี้เนี่ยนะคะที่ที่ณวันนี้ใช้ชื่อว่าคุณนาเดียเนี่ยนะคะ
คือมันมีคดีสะสมมาตั้งแต่ปีไหนทนายเจ
ก็จริงแล้วเขาหลอกลวงคนพฤติกรรมอย่างนี้
ก็มาเป็นปีสองปีแล้วเหมือนกันนะนะ
เท่าที่ทราบมาของบางคนเนี่ยถ้าแจ้งความเอาไว้

แต่ถ้าไม่ได้จะดำเนินการแจ้งความหรืออะไรยังไง

บางท่านที่ทราบมาณปัจจุบัน ใน
ในช่วงปีหกสองนี้คุณชินไม่ได้ยุ่งอะไรยังไงกับ

เก้า ลำดับถัดมาเป็นท่านไหนคะสุภาพบุรุษด้านหลัง อ้าว ครับ ผมครับ
คุณชัยยังไงคุณโดนแบบไหนคะ?
ของผมคือทะเลาะกับแฟนออกจากบ้านมาครับ

ออกจากบ้านมาปุ๊บแล้วผมก็มาเจอเพื่อน

อ่าแล้วคราวนี้อ่าคราวนี้คราวนี้

พอเจอเขาแล้วเขาก็ชักชวนอ้างผลกำไรอย่างเงี้ยครับ
เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อลงมาเท่านี้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองแสน
ถ้าลงเพิ่มอย่างนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามแสนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาก็พาไปดูร้านที่แพตตินัมเนี่ยเขาเป็นหุ้นส่วน
พาไปดูประตูน้ำเนี่ยร้านที่เขาสั่งประจำเนี่ย
ร้านเขาเขาชี้ไปดูแต่เขาก็เดินห่าง
แต่อย่าไปถามอะไรนะเขาพูดอย่างนี้
ผมก็ผมก็เชื่อก็ไม่กล้าไปถามก็อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ให้เงินก้อนแรกไป
ก้อนแรกโดนไปเท่าไหร่คะ อ่า หนึ่งแสนบาท
พอให้ในหนึ่งก็ไล่ไปแล้วคราวนี้
มันก็เหมือนกับว่าสินค้ามีปัญหาจากจีน
หรือว่ามีผู้มีอิทธิพลมาอะไรอย่างนี้
ก็ไม่กล้าถามไม่กล้าอะไรเขาอย่างนี้
เหมือนสตอรี่เดียวกันครับเพราะว่าอยู่ด้วยกัน

เดี๋ยวโทษนะคะคือคุณชัยกับคุณชายเป็นเพื่อนกันใช่ไหม

ตอนนั้นที่คุณชัยเข้ามาด้วยเนี่ยนะคะตอนนั้นคุณฉัดเริ่มมีปัญหากับคุณยัง
ยัง ก็คือจ่ายตังค์ไปก็ยังไม่ได้สงสัยหรืออะไรเลย อ๋อ
แล้วเราเนี่ยมีส่วนชวนเพื่อนคนนี้มาไหมหรือว่าเขา

คือทางนั้นเขาจะพูดชักชวนมาเองแล้วก็เอาทางนี้มาพูดบัฟว่า

ก็อย่างที่บอกว่าเขารู้จักแล้วเขาทะเลาะกับแฟนออกมาอย่างนี้ไงคะ

แล้วเนี่ยคุณนาเดียเขานั่งกินข้าวกินแม็กซ์อยู่กับเราอย่างนี้

ก็เลยเอ้ยชวนเขามาสิเขาเดือดร้อนนะจะทิ้งเขาได้ยังไ งจะ อ๋อ อ๋อ

คือแบบพอคนนี้ออกมาปุ๊บก็ชวนสิอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แล้วมันสะสมอีท่าไหนไปยอดเป็นห้าแสน
เขามาอ้างว่าสินค้ามีปัญหา

ในตอนแรกบอกว่าจะลง สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแล้ว

ไม่เหมือนเพื่อนผมที่ช่วยเหลือแบบเดี๋ยวเรื่องร้านบ้างเรื่องอะไรบ้าง
ก็เอาเงินไปเติมให้เขาอย่างเงี้ยครับ เอ่อ อืม
ผมก็เลยมีความกดดันแล้วก็เครียด
แล้วก็เลยตัดสินใจขายรถรถพ่อไปนะฮะ
ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเอามาให้เขาเพื่อที่จะให้เขาไปลงทุนต่ออีก

คือในระหว่างนี้เนี่ย คือการพูดหวานล้อมล้วนเลยเหรอ?

คือว่าสินค้าเขามีปัญหาแล้วผมลงเงินไปแล้วด้วย
ผมจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้เขาไปด่าแฟนผมหน้าบ้าน

ขายรถพ่อพ่อจะมาหากินอยู่
โทษนะคะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณชัยเองเข้ารักษณะที่อาจจะมีข้อต่อสู้ว่าให้โดยเสน่หาไหม
คบหากันชอบพอกันเต็มใจลงจะลงทุนด้วยกัน
คือตอนแรกเขามาชวนชักชวนเราก็ให้เงินไปก่อนนะครับ
เราก็ให้เงินไปก่อนแต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องเสน่หาอะไรพวกนี้
ก็ไปคุยกันเราหลักฐานมาคุยกันครับ
เพราะว่าช่วงเดือนมกราถึงเดือนมีนามีการไปอยู่จริง
แต่ช่วงก่อนหน้านั้นเรื่องธุรกิจล้วนครับ

โทษนะคะอันนี้ทนายเจถ้าไม่อยากให้เขาตอบบอกได้นะคะ
คือว่าตอนที่เริ่มต้นให้เงินก้อนแรกหรือว่าเริ่มรู้จักกันเนี่ย

ปีที่แล้วกันยาหกหนึ่งอ่า กันยาหกหนึ่ง

แล้วที่โทษนะคะคือที่พอเริ่มแบบใกล้ชิดมีความชอบพอ
แล้วก็คบหากันเนี่ยประมาณเดือนอะไรคะ
ประมาณช่วงปีใหม่มกราไปครับ

คือตอนแรกเขาจะอ้างว่าเขาเดินกับผู้ชายไม่ได้
ปลาดุถ้าเกิดเจอแล้วจะอุ้มอะไรอย่างเงี้ย
คือผมไปไหนมาไหนผมจะไปกับเพื่อนตลอดสามคน
ไปนั่งร้านอาหารไปอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วเวลาขึ้นรถอย่างนี้มีโทรศัพท์เข้า

ตอนแรกเราไม่รู้เรามารู้ตอนหลัง
แล้วเขาก็คุยใหญ่โตอะไรอย่างนี้

คบหากันอยู่นานไหมคะ
ที่เขาอ้างว่าเขาไม่ได้สินค้าจากจีน
ปีจีนปิดโรงงานหนึ่งเดือน

แล้วคราวนี้มันไม่มีสินค้าอยู่จริง

พอปิดตัวออกมาผมถึงได้รู้ว่าเขาอะ
มีคดีเยอะแล้วก็มีการส่งไม่ส่งของมีการ เริ่มเห็นพฤติกรรม
ใช่เห็น พฤติกรรมใช่ก็เลยรู้ว่าโดนหลอกแล้วล่ะ ว่าเป็นคดีอ่าเดี๋ยวมาตรงนี้ค่ะอันนี้ค่ะก่อน
ที่จะไปที่คุณก๊อฟนะที่คุณชัยเข้ารักษณะแบบนี้เนี่ยคือ
คือมันอาจจะอ้างก็ได้ว่าเป็นให้โดยเสน่หา
แต่ว่าไอ้เงื่อนเวลาที่บอกว่าให้ไปก้อนแรกหรือก้อนที่สอง สาม สี่ก็แล้วแต่เนี่ย

ก็จริงๆแล้วต้องดูเจตนาเป็นหลักเลย
จริงทางนี้เนี่ยทางคุณชัยเนี่ยตอนแรกเลยที่ลงไปมันเป็นลักษณะของการลงทุน
ซึ่งในทางอาญาเนี่ยถ้ามันความผิดมันเกิดแล้วมันสำเร็จไปแล้วเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะเป็นไปอยู่ด้วยกันทีหลังเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการ ลบล้างความผิดแต่อย่างใดนะครับ
สมมุตินะคะถ้ากรอบเวลาคือ คือเข้าลักษณะคบหากันก่อน
แล้วค่อยให้เงินก้อนแรกไปแบบนี้คือหลุดไหม หลุดทันทีไหม
ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปโต้แย้งกันในกระบวนการ
แย้งกัน ค่ะ อันนี้ของของคุณชินเนี่ยนะคะเกิดห้าเก้าของคุณชัยเนี่ยตั้งแต่ปลายปีหกหนึ่งคุณก๊อฟ
คุณก๊อฟเนี่ย เริ่มต้นเรื่องของคุณก๊อฟเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนคะ

ปีนี้ แล้วเรื่องเป็นไงเชิญเลยค่ะ ใช่ฮะปีนี้
ต้นเดือนเมษานะฮะ เรื่องราวคล้ายกันนะฮะต้องต้องผมฟังจากจากที่คุณชัยเล่ามาแล้ว
คล้ายๆกับผมเลยนะฮะรูปแบบคล้ายๆกันนะฮะอันนี้ผมต้องอิงจากตรงนี้เพราะมันคล้ายกันมากเลยของเรา
ของเรามีใครที่รู้จักกับคุณนาเดียก่อนไหมคะก่อนที่เราจะมารู้จักเดี๋ยวเรารู้จักเองเลย
ก็มีบ้างครับแต่ว่า รู้จักพอรู้จักกันเนี่ยก็คือเหมือนการคุยกันว่าเขาเนี่ยมีเหมือนโพสต์ในเรื่องของถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็ดูว่าเขาเป็นแบบว่าเหมือนทำเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้านะฮะว่าทำจริงจังเลยนะครับใช่ครับประมาณนั้นเลย
ทีนี้ตอนที่เขาชวนเรามาเนี่ยนะคะเข้ารักษณะเราเป็นเหมือนกับร่วมลงทุนหรือว่าสั่งของซื้อของกันคะ ซื้อของฮะ
ซื้อของใช่ฮะก็เขาก็บอกมาเลยว่าอยากเปิดแบรนด์ตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ฮะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ทำแบบถึงขั้นที่ไปยิงตรงกับทางจีน

ค่ะทีนี้ตอนแรกเนี่ยคือถ้าเข้าเข้ารักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือเข้ารักษณะชวนมาร่วมลงทุน

ก็คือว่าเขาบอกอยากเปิดแบรนด์ตัวเองไหม
คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขา
ยิงตรงกับจีนเขาบอกเขามีเครดิตจากจีนนะฮะครับ

ณตรงนี้นะครับผมผมผมบอกกับคุณจอมขวัญนิดนึงว่า
ในส่วนตัวของผมเนี่ยต้องแยกเป็นสองประเด็นนะฮะ
ว่า ผมเนี่ย ให้เขานะฮะคือให้ให้เขายืมเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเราเห็นว่าเขาเนี่ยมีมีเหมือนเห็นผลประโยชน์นะฮะเรา
ต้องยอมรับความจริงว่าเราเราเกิดความโลภนะตอนนั้น

คือเรามองเรื่องธุรกิจ ก่อนใช่ไหมคะ ใช่ฮะเขาเขาเขา
เขายื่นเขายื่นมาให้เราว่าเขาเนี่ยแบกรับเครดิตเขามีเครดิตนะฮะ
ผมผมฟังจากเพื่อนๆเนี่ยก็คือคล้ายๆกันครับว่า
เขาเนี่ยมีเครดิตจากจีนนะเขาจะรองรับให้เราก่อนนะฮะ
เครดิตสองล้านอย่างเงี้ยครับเขาจะลองให้เราแล้วเราให้เราเนี่ยเดี๋ยวเรา
เราก็วางมัดจำแค่วางมัดจำแต่เขาเนี่ยเขาเขาต้องรับเครดิตตรงนี้หนักมากเลยนะฮะ
เราก็เลยว่าเฮ้ยดูเขา เหมือนทุ่มให้เราอะไรอย่างนี้ฮะ
ใช่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราก็เลย

ใช่ฮะลักษณะมันคล้ายกันตั้งแต่เรื่องที่เราเล่า

ใช่ครับเดี๋ยวเอาให้ก่อนคือเขามีเครดิตจากจีน

ประมาณแสนรวมๆประมาณแสนหนึ่งฮะแสนหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเด็นหลักๆที่ผมย้อนกลับไปดูนะฮะว่าทำไมเขาถึงหลอกลวงผม
เพราะว่า เอ่อเราคุยกันนะฮะพอมันเรื่องดำเนินมาจากการที่ว่าเขาชักชวนทำแบรนด์ใช่ไหมฮะแล้วมีอยู่วันหนึ่งวันที่เจ็ดเมษายนนะฮะเขาไปที่ท่าเรือ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเขาไปที่ท่าเรือแล้วเขาบอกว่าบัญชีเขามีปัญหานะฮะแล้วก็เหมือนว่าเฮ้ยต้องเร่งด่วนมากเลยซึ่งตอนนั้นเราคุยเรื่องธุรกิจกันแล้วว่ามันมีความเป็นแม่เพราะเขาเอาหลักฐานอะไรมาให้ดูว่าไปดูที่ร้านนะฮะร้านขายเสื้อผ้าที่เขาไลฟ์สดนะฮะซึ่งเขาทำจริงดูว่าเขาทำจริงแล้วร้านเนี่ยก็ดู
เขาคุยเป็นจิจจะลักษณะมีลูกน้องจริงๆนะฮะ ซึ่งทำให้เราเชื่อถือ แล้วบวกกับ เขากล่าวอ้างนะฮะอันนี้ผมผมยืนยันได้เลยว่าเขากล่าวอ้างในเรื่องของนักการเมืองซึ่ง ผมเห็นเขามีเลขานะฮะเขามีเลขาส่วนตัวมาด้วยซึ่งเราไม่รู้หรอกเป็นใครนะฮะ เหมือนเหมือนเขามีบอดี้การ์ดนะมี ลูกนอืม ค่ะ ค่ะ อืม้องอย่างเงี้ยฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยณตรงเนี้ยผมตลกมากเลยเพราะว่ามาเจอผู้เสียหายนะฮะเอ่อซึ่งซึ่งเราไม่ได้รู้จักกับพี่เล็กนะฮะซึ่งซึ่งตอนหลังเนี่ยอา
เขาเขามาแจ้งกับทางเราเอ่อมาแจ้งกับทาง ทางทางพี่ทนายใช่แล้วก็เขาก็ได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะฮะเบื้องต้นว่าเออ เอา เหมือนเขาหลอกนะฮะเอาเอาเอาคนเอาคนมาเป็นบริการดเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่บริการดแล้วเลขาก็อีกส่วนหนึ่ง เลขาก็อีก ส่วนหนึ่ง บไอ้ที่เราคิดว่าเป็นเลขาอะไรเนี่ยนะ อ่าอ่าเลขาส่วนหนึ่งแล้วก็ที่อ้างว่าเป็นบอดี้การ์ดเนี่ย ริบริการดบริการดเนี่ยคือเป็นแบบพวกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยฮะมีมีฮะมี คือต้องต้องให้ พี่ให้พี่เล็กเล่าแล้วรู้จักรู้จักพี่เล็กแปลว่าอะไรคะ รู้จัก
ครับพอ เรื่อง เนี้ยครับ อ่า ใช่พอดีมันมันมันมัน มัน ผมก็เลยว่า อ๋อมันถึงบางอ้อว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เองเอ้ย ว่า หลอกกันได้ขนาดนี้ ครับ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนัวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว เออ เดี๋ยวนัวเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อย มาให้คุณเล็กเสริมให้ค่ะแต่ทีนี้ คือแรกเลยเนี่ยคือแสนหนึ่งใช่ไหมคะ ทีนี้ เรียนถามเหมือนถามคุณใจเลยค่ะคุณก๊อฟเนี่ยเข้าลักษณะสุดท้ายต้องไปสู้กันด้วยว่าให้โดยเสน่หาคบหากันเต็มใจลงทุน ร่วมกัครับใช่ แสนหนึ่ง คือ ผมจะบอกว่าผมเนี่ยคุยกับเขาอะนะฮะเมื่อตอนเดือนเอ่อเมษานะ ฮะซึ่งเมษาเนี่ยผม นใช่ไหมอ่า

กันยาเนี่ยนะที่ เพิ่ง จะผ่านไปเนี่ยนะคะ ใช่ ครับแล้วก็เดือนตุลาก็คือว่าเอ่อเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่สิบ เอ่อผมผมก็ รู้แล้วว่าว่าเขา ตุลาพ ฤศจิกาครับ ทีนี้เดี๋ยว เรียน ขอค้างนิด เดียวเดี๋ยวต้องโฆษณาค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาก็จะเป็นคุณก๊อฟกับคุณเล็กเล่าให้ฟังว่าไปจ้ากันยังไงอันนี้พอนึกออกแล้วคู่นี้คือเป็นเพื่อน แล้วอันนั้น มีปัญหาออกมาชวนเลยทำธุรกิจนะคะทีนี้ลักษณะของเวลาเนี่ยนะคะมันจะเป็นมันจะเป็นตัวช่วย

ซึ่งแล้วเริ่มจากแสนเนี่ยนะคะแล้วมันไปมันไปดีดขึ้นมาเป็นหลักล้านในในช่วงไหนคะตอนคบหากันหรือว่ายังไงคะ
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆใช่ใช่มันมีทุกเดือนนะฮะคือเราลงทุนไปนี้อย่างอย่างผมต้องบอกก่อนว่า
เดี๋ยวนะมันเข้าแล้วถามว่าขอยืมหน่อยหรือมาลงทุน
ลงทุนฮะลงทุนต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ผมนะฮะ ที่ว่าให้เขาหยิบยืมในวันแรกที่เป็นเจ็ดเมษาใช่ไหมฮะ
ผมต้องบอกกันว่าผมโอนเงินให้เขาด้วยเหตุผลไม่ได้ใช่ด้วยอารมณ์นะฮะ
เหตุผลของผมคือผมมองว่าเขาเนี่ยดีลกับจีนโดยตรงนะฮะว่าเขามีเครดิตจากจีน
โดยตรงเนี่ยกำไรเรามันจะพุ่งขึ้นมามหาศาลเลย

คือที่ที่ฉันขมวดแบบนี้เพราะว่ายังมีพฤติกรรมอื่นอีก
ใครใครจะคุณเล็กไหมคะ?
คือจากที่รวบรวมน้องผู้เสียหายกันมาทั้งหมดคือเดี๋ยวนะคะ
คือสรุป เอ่อ เอ่อ ถ้า ถ้าที่เล่าเมื่อสักครู่นี้คือคุณนาเดีย บอกอะไรนะครับ

สร้างจินตนาการมาแต่พอสรุปแล้วเนี่ยคนสี่
ห้า คนมาจับซ้ายจับขวาอ๋อ
เอาฉันเอาคนของฉันไปบอกว่าเป็นคนของคุณ
เอาคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายบอกเป็นเลขามาบอกเล็ก

คุณชัยคุณกลายไปเป็นเลขาเขาด้วยเหรอคะ?

มีเหตุการณ์ที่น้องฉัดต้องไปทานข้าวกับเขาที่ไหน

ตอนนี้เดียไปไม่ได้แล้วพี่เล็ก

ก็คือวันที่ที่ชัยหนีจากบ้าน
ไม่ได้หนีครับพี่ ทะเลาะออกมา

คือมันจับไปจับมาคือมันวนอยู่ในอ่างอะ
เดี๋ยวนะคะคือในที่เราเล่ากันมา

ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายให้ร่วมลงทุนหรือ

มันมีอื่นอีกไหมคะ?

ที่เรารู้สึกว่าหลอกแล้ว

ที่ข่าวข่าวก๊อปออกแล้วเนี่ย

ล่าสุดก็เพิ่งมีคนโดนลงทุนไปอีกห้าหมื่นห้า

ล่าสุดที่เห็นคุณนาเดียทำงาน

ใดก็แล้วแต่เนี่ยประมาณวันไหน

เขาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกไม่ได้ตั้งใจจะโกง

แต่ก็ยังมีผู้เสียหายทยอยออกมาให้ข้อมูลอยู่เรื่อยๆเลยนะ
ว่ายังมีการที่โอนเงินไปแล้วไม่ได้รับสินค้า

ไล่ทยอยตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นเป็นหลักแสนเลยก็มี
แต่ว่ายังไม่ได้ออกมาแจ้งความอย่างยอดน้อย
อาจจะไม่กล้าออกมาเพราะว่า อาจจะไม่คุ้มค่ากับการเสียเวลา
เข้าใจเข้าใจได้เวลามันเป็นคดีมันเสียเวลาทำมาหากินนะ
ใช่ไหมคะทีนี้ค่ะคืออันนี้ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะ
ไม่เข้ารักษณะแชร์ลูกโซ่ใช่ไหมคือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่เลยถูกไหม
คือถ้าปรากฏว่าในการเสนอผลกำไรตอบแทน ยี่สิบ
แล้วปรากฏว่าหาผู้เสียหายได้เกินสิบคนเนี่ยเข้าข่ายทันที
อาจเข้าข่าย เพราะต้องมีการชักชวนบุคคลกว่าสิบคนขึ้นไป
อ่าเอางี้นะคะคือ เนื่องจากเรามากันเยอะก็เลยจะได้พูดไม่เต็มที่เท่าไหร่
แต่เดี๋ยวอันนี้คืออาจจะไม่แน่ใจว่าจะยาวหรือเปล่านะ
เพราะว่าดูแล้วคุณนาเดียเธอก็เธอก็เขาเรียกอะไรอะ
เธอก็ใช้สิทธิ์ของเธอในการสู้กลับเหมือนกันนะคะ
ซึ่งคิดว่าจะมีผู้เสียหายที่จะมาร่วมอยู่ในเนี่ยเครือข่ายของทนายรณรงค์อีกเยอะไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ เพราะว่าเล็กยืนยันว่าของเล็กเนี่ยฉ้อโกงแน่นอน มีเยอะ แม่ทีม
เพราะของเล็กเนี่ยมีการถึงขนาดว่าเอางี้ละกันนะนาเดียคืนเงินมาเถอะ
บอกได้ได้ค่ะพี่ขอเลขที่บัญชี
เดี๋ยวตอนนี้ที่เราคุยกันมาคือยังเป็นชื่อเดียวอยู่ไหมคะบัญชี
ของเล็กยังเป็นนาเดียค่ะคนละชื่อแต่ชื่อนาเดียพุทธศิลป์

แต่ว่ายังเป็นคนคนเดียวกันอยู่ ยังเป็นคนคนเดียวกันอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ท่านยังเป็นคนคนเดียวกันอยู่ใช่ไหมคะ แต่เปลี่ยนชื่อในการโอนเงินตัวนาเดียเปลี่ยนชื่อค่ะ อืมอืม ใช้บัญชีคนอื่นค่ะ
ไม่ค่ะคือจากของพี่ชื่อนาเดียพัทุศิลป์เลย

ข้อมูลเยอะนะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปกรองกันข้างนอกได้ค่ะแต่ทีนี้
นายเจเดี๋ยวพาผู้เสียหายมาอีกนะคะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอันนี้จะเข้าไม่เข้าแค่ไหน
แล้วแต่นะคะว่าพฤติการเนี่ยมันไปเข้าหรือไม่เข้าและข้อโต้แย้งของเขาก็มีสิทธิ์โต้แย้งเช่นเดียวกันว่า
ช่อโกงเลยเหรอหรือแค่แบบของให้ช้าของได้ไม่ครบแค่นั้นหรือเปล่า
มันจะใหญ่ขนาดเป็นคดีที่แบบจะโยงใยขนาดเป็นเครือข่ายอะไรหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวตามกันต่อยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวตามต่อนะ
ขอบคุณทนายเจนะคะ ขอบคุณค่ะ ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันนอกรอบข้อมูลอีกเยอะเหมือนกันนะคะ
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่ว่าเยอะเหมือนกันค่ะสำหรับคดีนี้
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ